ส่วนอีกหนึ่งที่ไม่ได้ขโมยแต่หาย
หายไปไหนเล่าเจ้าของไก่ชนที่จังหวัดอ่างทอง
เศร้ามากพ่อพันธุ์ไก่ชนหายไปถึงสองตัว

ก็คือคุณเดาว่าอะไรคุณเดาสิ

ไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบหกทับหนึ่งหมู่หนึ่ง

อ่างทองมีงูเมื่อไหร่

เขาแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่าพ่อพันธุ์ไก่ชนที่เขาเลี้ยงไว้
หายไปทั้งหมดสองตัวหายจริงนะ
คือเอาเป็นว่าตำรวจไม่ต้องมาหรอกแต่ขอเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะ
มาก่อนมาช่วยก่อนเพราะว่าไก่ชนที่หายไปไม่ได้ถูกขโมยไป
แต่มันเป็นเพราะที่คุณร้องนั่นแหละ
เหลือมเหลือมแล้วเหลือมตัวไหนเดี๋ยวไปดู
คุณศรีนวลบัวขำเจ้าของบ้านบอกว่า
เขาทำการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุไก่ชนมาจากสงขลา
ราคาตัวละเจ็ดพันบาทนะคุณเอามาเลี้ยงเพื่อจะขยายพันธุ์ค่ะ
ปรากฏว่าช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ตื่นมาเขาบอกว่ามีเสียงไก่เนี่ยร้องดังลั่น
ร้องยังไงนะ ร้องแบบนี้ ร้องแบบนี้แปลว่าไก่ปลอม
ไก่มันร้องดังจริงร้องออกมาจากบริเวณเล้าอะค่ะ
เขาก็เลยออกมาดูปรากฏว่าพ่อพันธุ์ไก่ชนตัวสีขาว
และแม่พันธุ์ไก่ชนอีกหนึ่งตัว หายไป
เพราะเจ้าตัวนี้คุณดูหลักฐานดิ
โอ้โหเต็มท้องเลย เออใหญ่มาก หลักฐานคาพุงอะ โอ้โหคุณ
คือเขาเห็นว่าไก่หายเขาก็เลยตรวจสอบดู
แล้วก็รู้ว่างูเหลือมตัวใหญ่มันอิ่ม
ไปไหนไม่ได้งานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เวลา
แป๊บเดียวค่ะจับงูเหลือมออกมาได้อย่างที่เห็น
แล้วคุณดูความยาวกะด้วยสายตาที่เราคุ้นเคย
ดิฉันว่ามีสี่เมตร นะ

แต่จะเล่าให้ฟังว่ากู้ภัยหญิงคนนี้เก่งเก่ง
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เธอกลัวมาก
ก็คือ เธอกลัวไส้เดือน
ไส้เดือนตัวเล็กอะ แต่เธอไม่กลัวงู ใช่

ผมต้องชื่นชมข่าวเช้าหัวเขียวเรา ทำไมอะคะ
ต้นสุภโชคคุณปุ้ย คุณเบิร์ต
คุณเบิร์ตนัทพงศ์ เขาว่าไง
เขาบอกว่าเออผู้หญิงคนนี้จำได้เป็นกู้ภัยมือหนึ่ง
เก่งมากในเรื่องการจับงูแต่ว่ากลัวไส้เดือน

ข่าวเช้าแล้วสุดยอดจำได้ เขารู้มากกว่าคุณ

เออก็ไส้เดือนกิ้งกือก็เหมือนกันนั่นแหละ

กลัวกิ้งกือไม่ พอกันกิ้งกือไส้เดือน